คุณนัทพงศ์กลุ่มหนึ่งที่ต้องการได้รับการเยียวยา

ก็คือผู้ที่ประกอบธุรกิจร้านอาหาร

ตกงานช่วยซื้อของหน่อยนะคะ
โอ้โหคือตอนนี้เนี่ยคนต้องปิดกิจการ

เพราะว่าได้รับผลกระทบเลยจากการล็อกดาวน์แต่ละครั้งแต่ละครั้ง
แล้วก็ร้านอาหารก็มีลูกจ้างมีพนักงานค่อนข้างเยอะนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกของแฟนของร้านอาหารร้านนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเขาเปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
แล้วก็ประกาศปิดตัวนะคะ
เปิดให้บริการวันสุดท้ายนะคะแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสที่เหมาะสม
เปิดถึงวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ก็คือเมื่อวานนี้
แล้วตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็มาเขียนขอบคุณแฟนนะคะ
บอกว่ากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ไว้มีโอกาสหน้าร้านจะกลับมารับใช้ลูกค้าใหม่นะครับ
คือเป็นความเศร้าของคนที่ประกอบกิจการในยุคนี้เลยทีเดียวนะคะ
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ยไปสอบถามคุณป๋องกระพลนะคะ
บอกว่าที่ต้องปิดร้านเพราะว่าปัญหาหลายอย่าง
สถานที่ไม่ต่อสัญญารวมถึงพิษของโควิดด้วย
แฟนของร้านเองเนี่ยนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ในแฟนเพจ
เสียดายกันเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่า
ก็เป็นลูกค้าอุดหนุนมาตั้งแต่เปิดร้านสาขาแรกนะ
จนตอนนี้ก็ยังอุดหนุนอยู่แต่ว่าก็ต้องปิดตัวแบบนี้
คุณป๋องบอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามเต็มที่ที่จะยื้อร้านไว้
แต่ท้ายที่สุดก็ไปไม่ไหวค่ะ
ร้านเราเป็นร้านอาหาร คงได้ว่าช็อกแหละเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งตั้งตั้งรับ ว่าจะต้องติดเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ทางทางทางเจ้าของสถานที่เขาแจ้งมาเอ่อกระชั้นไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้เป็นที่ของเราอะไรเงี้ยครับ น้องเก็บของไปก็น้ำตาไหลไปเลยป่ะพี่
นี่ค่ะก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะคะ
ร้านข้าวต้มผีของพี่ป๋องนี่ตอนเปิดก็คนเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ได้รับความนิยมมากนะฮะในยุคที่เปิดใหม่นะฮะ
เคยผ่านแต่ยังไม่เคยได้อุดหนุนพี่ป๋องฮะ
ก็สงสัยว่าคุณก็อ่านข่าวเช้าแล้วดึกไปทำอะไรทำ
ไปไม่ได้ฮะถ้าบอกว่าไปนี่เดี๋ยวสืบสาวเราเรื่องกันยุ่งเลยฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าของกิจการนะคะที่ต้องจากไปในยุคโควิด
ก็ขอให้กำลังใจกับผู้ประกอบธุรกิจทุกท่านเลยค่ะ